เอาล่ะเรื่องราวของความง่วงนอนได้เวลาแล้วที่ผมจะได้เล่า

ไม่พักเพราะว่าผมมีใจให้กับที่นี่

เวลาเราง่วงนอนก็จะมีแบบอาการอย่างนี้

คุณเคยเห็นไหมล่ะหมาสับปะงก

อยากให้ดูกันกับคลิปนี้ครับ
เฮ้ยน้อง

เอาจริงเมื่อคืนคุณชนะพาไปไหนไหนตอบสิ

เอาให้ได้ เอาให้มีเรื่อง ให้ได้เอาก็ คุณไม่ตอบ

เจ้าสุนัขตัวนี้เชื่อว่ามันคงจะมัน

มันก็คงจะแบบว่าทำกิจกรรมหลายอย่าง

แล้วเราจะอยากรู้เรื่องของสุนัขตัวนี้หรือเรื่องของผมดี

อยากรู้ล่ะ
เดี๋ยวรอติดตามว่าคุณชนะจะไปไหน